ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเตรียมนำบทเพลงพระราชนิพนธ์มาทำเป็นโปรเจกต์พิเศษ
ยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมามีโอกาสฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาโดยตลอด
ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นจากแผ่นเสียงต้นฉบับทำให้รู้สึกซาบซึ้งและชื่นชมในพระปรีชาสามารถ
ในการทรงดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างมาก จึงตั้งใจที่จะจัดทำโปรเจกต์พิเศษ
เกี่ยวกับบทเพลงพระราชนิพลและดนตรีแจ๊ส ซึ่งคาดว่าจะทำขึ้นในรูปแบบการกุศล
โดยจะเชิญชวนเพื่อนศิลปินมาร่วมถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์หลายบทเพลงด้วยกันค่ะ
ผมคิดว่าพระองค์คือคีตราชาที่มีพระอัจฉริยภาพในการทรงดนตรีที่ ไม่ไม่แพ้ศิลปินที่เป็นระดับโลกใครเลย
ตัวผมเองอยากจะทำโปรเจคที่เกี่ยวกับเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังรวบรวม
ต้องทำเป็นแจ๊สครับต้องทำเป็นแจ๊สแล้วก็คงจะต้องเป็นแจ๊สบิ๊กแบนส่วนใหญ่ที่เพลงเพลงที่พวกเราได้ยินกันจะเป็นเพลงที่
เป็นเขาเรียกว่าบลูส์เป็นเป็นแจ๊สที่เป็นเป็น rhythm ไอคอร์ดของบลูส์นะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเป็นเพลงที่อย่างเพลงใต้รุ่ง
ทุกคนร้องร้องกันได้แล้วก็ฟังทุกๆครั้งก็หวนระลึกถึงท่าน นอกจากนี้นะคะบุรินทร์ยังได้บอกเล่าเรื่องราวสุดประทับใจในวัยเด็กที่ครั้งหนึ่ง
เคยมีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมกับครอบครัว เพื่อรับ
ราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งครั้งนั้นยังคงจดจำความรู้สึกที่ได้เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด
แม้ตัวเองจะอายุเพียงสี่ขวบเท่านั้นค่ะ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตของตัวเอง
เราซ้อมกันอยู่เกือบสองเดือนครับผมซ้อมอยู่สองเดือน
แล้วก็จำได้ว่าวันที่เข้าไปรับพระราชทานเนี่ยยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
ว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าผมทำท่าถูกแน่นอน
ไปถึงมหาดเล็กเขาเห็นเราเด็กเขาเลยมาประคองเราตลอดทางเลย
ก็ความรู้สึกเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องมาจับเราด้วย
ว่าเราซ้อมมันอย่างดีเพราะเราตั้งใจมาจริง